คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมจำไม่ได้เดี๋ยวเล่าใหม่อีกทีหนึ่ง
มีคนทำลอตเตอรี่ตกเมื่อช่วงเย็น สิบห้า มีนาคม
แล้วปรากฏว่าลอตเตอรี่หนึ่งใบเนี่ยมันถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่ปรากฏว่าสองแม่ลูกเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
เขาเป็นคนเก็บลอตเตอรี่ที่ตกแล้วนำไปฝากไว้ผู้จัดการ
ร้านสะดวกซื้อสาขาตลาดแม่ยุพินที่อุดรธานี
หลังจากนั้นผู้จัดการของร้านสะดวกซื้อ
เอาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจสพยนาคา
ล่าสุดค่ะ เราอยากให้คุณผู้ชมเห็นจริง
เราพบแล้วนะคะเราเจอแล้วนะคะ
สองแม่ลูกพลเมืองดีดีที่สุดในโลกเลย
เขาเดินทางมาที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูทร
ย่อยนาคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาแสดงตัวค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ดูข่าวโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีค่ะ
พอเห็นข่าวเสร็จปุ๊บเลยมาแสดงตัวแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมประกาศชื่อดังหน่อยนะคะ
ฝ่ายแม่ชื่อว่าคุณมะยุลาสัมมลีอายุสี่สิบห้าปี
ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยก็คือเด็กหญิงรัตนาพรสัมมลีอายุสิบขวบเท่านั้นค่ะ
ไปพบตำรวจแล้วตามนัดเลยนะ
แสดงตัวว่าเป็นคนเก็บลอตเตอรี่ได้
คุณมายุลาเล่าบอกว่าตัวเขาเองไปตลาดแม่ยุพินกับลูกสาว
กับลูกสาวไปต่อแถวอยู่ข้างหลัง
คือจะกดเงินมันมีคิวอยู่ถูกไหม
ดเงินไปหนึ่งพันบาทเพื่อจะไปนำเงินไปซื้อกับข้าว
แล้วก็ของใช้ในตลาดแล้วก็ไปเจอลอตเตอรี่
อยู่ตรงนั้นตัดสินใจเก็บมาเลยค่ะ
มาปุ๊บเดินไปหาพี่สาวที่กำลังซื้อของ
อยู่ในร้านสะดวกซื้ออีกแห่งหนึ่งซึ่งก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละ
แต่พี่สาวบอกว่าให้เอาไปแจ้งความกับตำรวจ
ตกใจค่ะไม่กล้าไปแจ้งความชีวิตนี้ไม่เคยขึ้นโรงพัก
ตัดสินใจเอาไปฝากไว้กับผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ
สาขาตลาดแม่ยุพินนะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยฉันเก็บลอตเตอรี่ได้นี่ไงนี่ไงซ้ายมือเนี่ย
คุณใส่แว่นนะคะเป็นผู้จัดการที่รับไว้นะคะ
สำหรับลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ คิดว่ามันจะเป็นถูกรางวัลที่หนึ่งบ่
กัน บ่รู้ว่ามันจะเป็นรางวัลที่หนึ่งแต่คือว่ามันบ่เป็นของเฮาแล้วแบบเลขมันก็ยังบ่ออกจ้ะก็เลย เอาไปแจ้ง ไป ฝาก คัน สมมุติว่าออกมาคันเก็บได้หลังเลขออกนี่ สิไปแจ้งตำรวจบ่ ก็ต้องแจ้งก็ย้านย้านเห็นข่าวหลายๆข่าวก็บ่อยาก จ้ะ บ่บ่แม่นของเจ้าของเนาะ คุณมยุรีน่ารักมากเลยนักข่าวก็พยายามถามกระเซ้าเย้าแหย่ไปนะคะ
บอกว่าเอ๊ะนี่คือเอาไปให้ ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อก่อนที่ผลรางวัลจะออก
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วถ้าเกิดว่า มันหลังจากนั้นอะ

ถ้ารู้หลังจากนั้นเขาบอกว่าก็คืนอยู่ดีค่ะ
เพราะมันไม่ใช่ของของเราทำถูกแล้วนะคะชื่นชมค่ะ

เพราะตอนนี้มีคนมาแสดงตัวว่าเป็น
เจ้าของลอตเตอรี่มากกว่าหนึ่งคน

แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของธนาคาร
เพื่อไม่ให้คดีนี้ยุ่งยากยืดเยื้อ

เหมือนที่ตกเป็นข่าวที่จังหวัดกาญจนบุรี
และยืนยันว่าทีมงานสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
จะรวบรวมพยานหลักฐานให้แล้วเสร็จ
และจะปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ
หวังว่าลอตเตอรี่นี้ตอนที่เก็บได้มันจะไม่อยู่ในซองนะ
เพราะทำให้ไม่อยู่ในซองมันจะมีลายนิ้วมือ

พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้การอุดรธานีค่ะ